อากาศร้อนระวังช้างตกมันโอ้ขึ้นป้ายเตือนไว้แบบนี้อืมต้อง
ระวังแล้วนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะใครอยากจะรู้เรื่องสภาพอากาศ
รีบมาฟังด่วนเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะหลายคนก็คงได้สัมผัสกับ
ฝนฟ้าขนองที่ตกลงมาไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครเอง
หรือว่าภาคเหนือบางจังหวัดรวมถึงภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วย
วันนี้ยังคงต้องเตือนต่อเนื่องสำหรับฝนตกภาคใต้นะคะ
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยจากลมตะวันออกที่พัดมาปกคลุมบริเวณภาคใต้
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะทำให้ระยะนี้ภาคใต้จะมีฝนตก
อย่างต่อเนื่องจนอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
และอีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือนี่ค่ะลักษณะของรูปตัวแอลนะคะ
ที่อยู่ด้านล่างแถวเกาะสุมาตราตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่เขตร้อน
เมื่อเจอลมทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาคใต้ด้วยนะคะ
ขณะที่ภาคอื่นอื่นอย่างเช่นภาคเหนือแล้วก็ไล่ยาวลงมาแถบตะวันตกของประเทศ
รวมถึงภาคตะวันออกและภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ก็มีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะภาพรวมแล้ววันนี้ภาคเหนือ
มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรง
โดยเฉพาะแถบตะวันตกของประเทศนับตั้งแต่แม่ห้องศรลงมาที่ตากราชบุรีนะคะ
ส่วนภาคอีสานนั้นวันนี้มีอากาศร้อนซะเป็นส่วนใหญ่
คือนครสวรรค์อุทัยธานีอ่างทองค่ะส่วนภาคตะวันออกวันนี้ตกบ่อยๆนะคะแถวจังหวัดตราดนะคะจะมีฝนตกช่วงเก้าโมงส่วนภาคใต้นะคะฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะก็จะเริ่มตกกันตลอดทั้งวันโดย
และปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนตกมากกว่าเมื่อวานด้วยซ้ำคือร้อยละสามสิบของพื้นที่หนักเบากระจายกันไปตามแต่ละพื้นที่เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือเฝ้าระวังกันด้วยนะคะส่วนช่วงนี้ยังคงจะต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่แม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนปรนออกมาบ้างแล้วก็ตามนะคะป้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้โควิดระบาดแต่ตอนนี้ดิฉันออกจากบ้านกะจะมาดูช้างดูท่าจะไม่เหมาะแล้วได้ยินเสียงแว่วๆมาแต่ไกล
ไปก่อนดีกว่านะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ สุดท้ายถ้าเธอไม่หยุดที่จะพูดแบบนี้ ตักเตือนด้วยความหวังดีถ้าพูดอีกทีโดนตรงนี้เลยแน่นอน